วันนี้ก็เรียกว่ามีการสอบราชการท้องถิ่นด้วย
มีเจ้าหน้าที่ที่ทางคณะกรรมการกลางสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่น

ปี หกสอง หกสิบสาม ตำแหน่งแล้วก็ แปดพัน กว่าอัตรา
มีผู้สมัครสอบ สามแสน กว่าคน ท่ามกลางเรื่องราวการทุจริตในแวดวงราชการท้องถิ่น ที่มีการวิ่งเต้นจ่ายเงินเพื่อจะบรรจุตำแหน่งทางราชการในองค์กร
ส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับ เรื่องราวตรงนี้น่าจับตามองอย่างไร
เราไปขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายกันครับ

เรื่องการทุจริตในแวดวงราชการเนี่ย
เราได้ยินเราพูดกันมาหลายสิบปีนานแล้วครับ
แต่ว่าปัญหาก็คือว่า
นับวันมันยิ่งมีมากขึ้น
นับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น
นับวันองค์กรหน่วยงานที่ไม่คิดว่า

ก็ก็ทุจริตกันโจงครึ่มมากขึ้น
สำนักพุทธอย่างนี้ใครจะไปคิดว่าจะมีการทุจริต

ทุจริตช่วยเหลือเงินคนยากคนจนคนพิการ
กระทรวงศึกษากระทรวงแม่แบบพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ทั้งหลายเขาอยู่กันที่นี่

ไปทุจริตเรื่องโน่นเรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับเงินทุนการศึกษาเด็ก
ปัญหามันลุกลามใหญ่โตมากครับทุกวันนี้
ระดับหัวแถวข้าราช
การก็ทุจริตเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างกินสินบนระดับรองรองลงมา
ไม่มีอำนาจที่จะไปจัดซื้อจัดจ้างกับเขาก็ทุจริตเกี่ยวกับเรื่อง
การเรียกรับเก็บเงินจากประชาชนที่ไปติดต่อราชการทำโน่นทำนี่
ในหน้าที่การงานที่พอจะเอาเงินได้เอาเงินหมด

ผมบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่หนักเท่าทุกวันนี้
เหตุผลหนึ่งภาวะเศรษฐกิจการใช้ชีวิตความเป็นอยู่
ข้าราชการรุ่นเก่า แรงจูงใจที่จะหาเงินหาทองมาเนี่ย ไม่มากครับ
เพราะในอดีต ค่าใช้จ่ายในชีวิตของเราเนี่ยไม่เหมือนทุกวันนี้
แต่ก่อนเนี่ยขี่จักรยานไปทำงานกันได้ ขับ
มอเตอร์ไซค์ไปทำงานกันได้เดี๋ยวนี้ต้องมีรถเก๋งรถกระบะ
แต่ก่อนไม่มีมือถือเดี๋ยวนี้ทุกคนต้องมีมือถือ
มีลูกลูกก็ยังมีมือถือมือถือธรรมดาไม่ได้ต้องเป็นสมาร์ทโฟน
ผู้หญิงอยากมีกระเป๋าแบรนด์เนมกับเขามั่ง
ไอ้แรงยั่วยุจากค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเหล่านี้
มันทำให้ค่าราชการมีความต้องการที่จะใช้เงินมากขึ้น
ฉะนั้น เรื่องของการป้องกันทุจริตถามว่าเข้มข้นไหมก็มีครับ
สมัยก่อนเรามีปปชตอนหลังเรามีปปท ไปแก้ปัญหาไปคอยดูเรื่องข้าราชการที่ทุจริต
ข้าราชการ สี่แปด ขึ้นไป สี่เก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ปปช ไปปปชข้าราชการ สี่แปด สี่เจ็ด สี่หก สี่ห้า ลงมา
มาที่ปปท ป้องกันไว้ชั้นหนึ่ง เอาไม่อยู่ครับ ทุกวันนี้จะเห็นว่าทั้งสองหน่วยงานเนี่ยรายงานเลยว่าคดีทุจริตมันมากมายมหาศาล
ถามว่าทำไมแก้ไม่ตก ถามว่า เพราะอะไรก็เพราะว่า เดี๋ยวนี้ ต้นเหตุหนึ่ง ที่สำคัญมาก การเข้ารับราชการ
เป็นข่าววันนี้ เป็นข่าวมาสองวันแล้ว ที่คุณบุ๊กบอกว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสอบข้าว เดี๋ยวนี้การสอบข้าวเขาก็พยายามระมัดระวัง ไม่ให้เรียกวิ่งเต้นเส้นสายกันเขาสอบรวมสอบภาคกภาคขอแต่มาถึงภาคคอ สัมภาษณ์ ปรากฏว่าเจอปัญหาเยอะเลยครับ โดยเฉพาะ ข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่น ที่เกี่ยวข้องกับ

เพื่อป้องกัน ปัญหาการทุจริตเจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลได้รับทราบ
เบาะแสการโกงและเข้าค้นเป้าหมายเจ็ดแห่งในพื้นที่ภาคอีสาน แต่ยัง
ไม่มีรายงานทุจริตล่าสุด แจ้งว่าได้เบาะแสมีการวิ่งเต้นจ่ายเงิน
ตำแหน่งละ สี่แสนห้าถึงหกแสนห้าหมื่นบาท สี่แสนห้าถึงหกแสนห้าหมื่นบาท
นี่ไงครับ ปัญหาก็คือว่า เราจะตัดวงจรอุบาทอย่างนี้ยังไง
คนเราถ้าเริ่มต้น ต้องหาเงินสี่แสนห้าห้าแสน เพื่อไปรับราชการ
ไปเป็นพนักงาน ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจเงินเดือนเท่าไหร่ครับ
หมื่นกว่าบาทสองหมื่นแล้วต้องไปกู้เงินเข้ามา
ผมเชื่อว่าคนที่จะไปกู้แบบนี้ต้องกู้เงินนอกระบบ

แล้วได้เงินเดือนหมื่นสองหมื่น กว่าจะหักหมด
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ เก็บเงินจากเงินเดือนเนี่ย ได้เหรอครับ
สุดท้ายขึ้นมาค่าราชการเหล่านี้ ก็ก็ยอมลงทุนเพื่อให้ได้ทำงาน
แล้ววันหนึ่งไปอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่พอจะรับผลประโยชน์ได้
เรียกรับผลประโยชน์หมด ไปอยู่ในกรมที่ดิน
ใครจะซื้อขายตำแหน่งที่ดินเรียกไปรังวัดทีนึงก็ได้เงินเท่านั้นเท่านี้
ไปอยู่ในตำแหน่งที่จะเกี่ยวข้องกับกลั่นกรองการอนุมัติเรื่องใบอนุญาตอะไรต่าง
ให้ประชาชนเรียกเงินหมด ไปอยู่ในตำแหน่งที่ประชาชนไปติดต่อกันเยอะ
แล้วต้องการให้เร็วต้องการให้ลัดคิวหน่อยเรียกเงินหมด
สุดท้ายขึ้นมา ประชาชนก็ต้องไปเดือดร้อน กับเรื่องเหล่านี้เพราะอะไรล่ะครับ
เพราะวงจรอุบาท ก็คือข้าวรับราชการต้องวิ่งเต้น
ไม่วิ่งเต้นเส้นสายไม่มีเงินไป ไปไปให้ เก่งแค่ไหนก็ไปไม่รอด
มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดอะไรขึ้น
ฉะนั้นผมคิดว่า สังขายนากันเสียทีเถอะ
เรื่องระบบเข้ารับราชการเนี่ย จริงอยู่ ตอนนี้ เขามีข้อสอบกอพอมา
ข้อสอบกลาง ต้องตรวจกันด้วยคอมพิวเตอร์
ใครมีเส้นมีสายฝากกันไม่ได้แต่พอไปถึงระบบการให้สัมภาษณ์
อันนี้ยังวิ่งเต้นได้อยู่ ยังยัดเงินกันได้อยู่
ยังเอาเงินไปจ่ายใต้โต๊ะเพื่อ เข้าไปบรรจุ เป็นเจ้าพนักงาน
เทศบาลตัวดีเลยครับ อบจอบตเทศบาล
หลายแห่ง เป็นอย่างนี้ แล้วสุดท้ายขึ้นมาก็นำไปสู่การทุจริต
คนที่เป็นนายกอบจอบตนายก เทศบาลนายกเทศมนตรี
มีเรื่องเกี่ยวกับจัดซื้อจัดจ้างรับเหมา
ก่อสร้างได้ผลประโยชน์หมดระดับล่างล่างลงมา
ก็อย่างที่บอกใครไปติดต่ออะไรที่ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน
ต้องไปทำโน่นทำนี่ต้องไปจ่ายเงินกันหมด
ไม่จ่ายได้เหมือนกันแต่ได้ช้าไม่ทันการ
เรื่องเหล่านี้เนี่ยถึงเวลาแล้วที่ผมคิดว่า
รัฐบาลใหม่ ควรจะเอาจริงเอาจังสักทีนึง
เรามีการปฏิรูประบบราชการในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ไปไม่ถึงไหนหรอกครับ ยังแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ไม่ได้
นี่เรากำลังจะเลือกนายกอบจ นายกอบตนายกเทศมนตรี
คนที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ต้องดูกันดีหน่อยครับว่า ถ้าเราเลือกคนประเภทที่เข้าไปถอนทุน

เขาก็ไปรับเงินจากการบรรจุ เจ้าหน้าที่ที่ต้องบรรจุได้
ได้รับการบรรจุทำงานได้เพราะเอาเงินไปวิ่งเต้น
เขาต้องโกงครับ เขาต้องถอนทุน
แล้วสุดท้ายขึ้นมาการถอนทุนก็วนกลับมาถึงเป็นความเดือดร้อนของประชาชน
อย่างเราเรานี่แหละครับวันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้
เพราะเห็นว่าเขากำลังจะเลือกนายกอบจเลือกนายกอบตเลือกนายกเทศมนตรี
ลองล้างล้างบางกันสักทีดีไหมครับ
ว่า เราเลือกคนยังไงที่จะไปแก้ปัญหาเรื่องการทุจริต
ในแวดวงองค์การบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นนี้ได้ครับ

นะครับเพราะว่าราชการท้องถิ่นเนี่ยก็ผูกพันใกล้ชิดกับประชาชนอย่างมากนะ
ทั้งนั้นแหละครับไปทำอะไรเดี๋ยวนี้ก็เสียเงินหมด
แต่ถ้าต้องไปถอนทุนแล้วมันเดือดร้อนต่อประชาชนต่อเนี่ยลำบากเลยนะฮะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกขจายที่ขีดเส้นใต้เมืองไทยเรื่องนี้
ให้เราได้เห็นถึงความสำคัญที่เราจะต้องจับตามองกันด้วยนะครับ